แต่ว่าวันนี้ขออนุญาตหยิบยกคำถามจากผู้ประกอบการแล้วกันค่ะ
เพราะว่าทางท่านโฆษกเนี่ยได้บอกว่าจะมีทั้งมาตรการหลักมาตรการเสริม
เข้ามาเรียกว่าเป็นการช่วยในการควบคุมดูแลป้องกันโรคต่าง
แต่ผู้ประกอบการก็สงสัยว่าวันนี้วันที่ สิบสี่ แล้ว

และวันนี้ผู้ประกอบการควรจะทำตัวยังไง

ให้ผู้ประกอบการได้เข้าใจสักนิดนึงค่ะ

ครับก็ เป็นคำถามที่ดีนะครับ
เพราะว่า เรื่องต่างๆเหล่านี้

ก็เรียกว่าชีวิตวิถีใหม่นะครับ New Normal ที่ว่านี้
เราจะทำรูปแบบเก่าๆไม่ได้แล้ว เพราะว่ายังไม่มียามารักษา
ยังไม่มีวัคซีนที่ดีที่จะมาทำให้ เราปลอดภัยจากโรคนี้
เพราะฉะนั้นเราต้องอยู่กับเขาอยู่กับไวรัสตัวนี้กันไปอีกสักระยะหนึ่ง
สิ่งที่ทางศบคทั้ง ทางท่านผู้อำนวยการใหญ่ของศบคนะครับ
ให้ความสำคัญเรื่องนี้ แล้วก็ให้ทางทีมลงไปคิดแนวทาง
ก็นำเรียนนะครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่ แล้วก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวโยงกับคนจำนวนมาก
เพราะฉะนั้น ล่าสุดผมก็ตามมาให้เมื่อเช้านี้
ในที่ประชุมของสบคชุดเล็กก็บอกเสร็จแล้วเพิ่งเสร็จเมื่อวานนี้เองนะครับ
เพราะว่าการสร้างแพลตฟอร์มเขาเรียกบอกเขาบอกว่าผมถามว่าเป็นแอปหรือเป็นอะไร
วันนี้ผมบอกคร่าวๆว่า เจตนาของการที่จะต้องมีระบบนี้เอามาช่วยท่านนะครับ
เดิมเนี่ยท่านต้องลงทะเบียนใช่ไหมฮะใครที่มาเข้าร้านจะต้องมานั่งจด
ท่านต้องหาสมุดมาต้องมาเขียนนู่นเขียนนี่ เข้ากี่โมงออกกี่โมงอะไรทั้งหลายเนี่ย
ออกมาแล้วครับใช้ใช้ชื่อนี้คือไทยชนะ เดี๋ยวฟังชื่อแล้วมุ่งมั่นจังเลยนะครับ
ไทยชนะก็คือทำอะไรครับ หน้าที่ของผู้ประกอบการก็คือว่า
ลงทะเบียนผ่าน ดิจิทัลเนี่ยนะครับออนไลน์ไป แล้วก็ ให้ท่านมีชื่อทางด้านนี้
ท่านเองก็เอาตรงนี้มาแปะไว้หน้าร้านท่าน
จะเป็นร้านทำผมจะเป็นร้านตัดขนสุนัขจะเป็นอะไรจุดๆๆแล้วแต่นะครับ
แล้วพอเสร็จแล้วก็สแกนออกปึ้งออกไปนะครับ
ซึ่งอันนี้จะทำให้เรารับรู้ว่าถ้าร้านตัดผมไปทีหนึ่งเนี่ยห้าคนสิบคน
หรือว่าถ้าเราอยากจะดูจากบ้านเรา ดูซิว่า ร้านตัดผมที่เราจะเข้าไปเนี่ย
ถ้าเขามีโต๊ะนั่งเก้าอี้นั่งอยู่แค่ห้าที่ ถ้าตอนนี้ fill เต็มหมดแล้ว
เราก็ไม่ต้องไปตอนนั้นเราก็อาจจะนั่งอยู่บ้านได้ ซึ่งอันนี้นะครับเป็นมาตรการของการที่ใช้ระบบนี้ทำงาน
ซึ่งถ้าห้างสรรพสินค้าจะเปิด ซึ่งจริงๆตอนนี้ก็เปิดอยู่
เปิดในส่วนของซูเปอร์มาร์เก็ตเปิดในส่วนของร้านที่ขายเกี่ยวข้องกับเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์อะไรทั้งหลายเนี่ย
ซึ่งตอนนี้ก็สามารถที่จะใช้ได้ ถ้าท่านต้องการถ้าเปิดมากกว่านี้นะครับ
แล้วเราก็เอามาสแกน จริงๆ ถ้าอยู่บ้านยังไม่ต้องสแกน อยู่บ้านมาแล้วก็ค้นหาดู
ห้างนี้อยู่ใกล้บ้านเรา ปรากฏว่าโอ้โหคนขึ้นมาจำนวนมากแล้ว เราไม่ต้องไป
ถ้าเขาเปิดบอกว่าได้เข้าไปคนละวันละพันคน ถ้าตอนนี้คนยังอยู่ในห้างพันคน
เราก็ หันรถกลับไปหาที่อื่นที่จะเข้าได้
ซึ่งคุณสมบัติของแพลตฟอร์มนี้นะครับก็จะช่วยท่านได้ขณะเดียวกัน
ถ้าท่านเดินเข้าไปตัดผม โอ้เจ้าของร้านพูดดีโอ้โหเจ้าของร้านทำละเอียดเนียบเลย
ท่านสามารถให้เรตติ้งได้ด้วย เรตติ้งไว้เพื่อที่จะทำให้คนอื่นๆนะ
ได้เข้ามาใช้บริการดึงลูกค้าให้กับเขาเขาทำดีต้องช่วยเขานะครับ
แล้วต่อไปถ้ามีอะไรเป็นบวกบวกบวกกว่านี้นะครับ อาจจะมีส่วนลดอาจจะมีแต้มอะไรทั้งหลาย
ก็เขากำลังคิดกันอยู่ด้วยไหมครับว่าในฐานะเราเป็นคนใช้งานอาจจะได้ประโยชน์ตรงนี้ด้วย
ขณะเดียวกันเจ้าของกิจการ ก็จะต้องทำให้ดี เพราะว่าทำดีแล้วมีเรตติ้งเพิ่มขึ้น
ก็จะดึงลูกค้ามาได้มากขึ้นอ้าว เรื่องอะไรล่ะเราจะทำไม่ดี ก็ต้องแข่งกันทำดี
นี่คือสิ่งที่จะได้ประโยชน์จากตรงนี้ ท่านไม่ต้องกังวลเรื่องของความเป็นส่วนตัว
ไม่ต้องการท่านอะไรมากมายไปกว่าเบอร์โทรศัพท์ของท่านเท่านั้นเองครับ
สแกนขึ้นมาก็ไม่ต้องไปนั้นอะไร แค่สแกนก็รู้ว่าท่านเช็คอินไป
แค่มีโทรศัพท์เท่านั้น แต่หลายคนถามว่าอ้าวถ้าไม่มีโทรศัพท์ล่ะ
ถ้าเป็นลูกเล็กๆอยู่นะครับ จะพาออกไปนอกบ้านเนี่ย
หรือมีคนสูงอายุเขาใช้ไม่เป็นทำไง ณตอนนี้ แนะนำไว้ก่อนเลยนะครับว่า
ก็อาจจะต้องมีระบบสองระบบควบคู่กันไป อาจจะเป็น manual ขึ้นมา
ซึ่งก็จำเป็นที่จะต้องที่จะต้องมีกันควบคู่กันไปนะครับ
หรืออาจจะมีการขลุกขลักบ้างตรงนี้ต้องขอ ขออภัยไว้ตั้งแต่ตอนนี้ล่วงหน้านะครับผม
ในฐานะที่เป็นโฆษกของสบคเพราะว่า เราเพิ่งจะรู้จักกับโรคนี้มา
เดือนนี้เดือนที่ห้าเข้าเดือนที่ห้าไม่กี่วันนี้เองนะครับ
เพราะฉะนั้นในเรื่องที่เราต้องจัดกระบวนการการเตรียมการ
เป็นเรื่องของความพยายามของทุกๆฝ่ายที่พยายามกันทำเต็มที่
แต่ว่าอาจจะตอบโจทย์ได้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีนะครับ
เพราะว่าคนที่ถือโทรศัพท์มือถือตอนนี้ประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของประชากรของเรา
อาจจะขาดตกบกพร่องไปสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องขออภัย

แต่ทั้งหมดทั้งปวงนี้ไม่ได้เพื่ออะไรเลย ไม่ได้ต้องการที่จะนั้น
เพื่อต้องการอย่างที่บอกนะครับเหมือนอิแทวอนที่เกิดขึ้น
นี่คือสิ่งที่เป็นข้อปรารถนาของเรา และชุดข้อมูลเหล่านี้นะครับ
จะอยู่ที่กระทรวงสาธารณสุขดูแลเรื่องทางด้านสุขภาพเท่านั้น
นี่คือสิ่งที่เราตั้งใจแล้วก็อยากจะทำให้เป็นและให้เกิดขึ้น
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่คิดกันหลายชั้นหลายกระบวนการ
ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านในการที่จะให้ความร่วมมือ
ในการที่จะช่วยกันปรับเข้าสู่วิถีชีวิตใหม่นะครับ